นี้เนี่ยนะไทยรัฐของเราคึกคักมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าได้เปิดบ้านต้อนรับศิลปินดารา
ที่เดินทางมาเยี่ยมชมโกดังไทยรัฐของเรานะคะ
เยี่ยมชมบรรยากาศการคัดแยกปรายศนียบัตร
ทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกกันแน่นเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะสองลูกทุ่งสาวตัวแม่พี่ฮายอภพร
กับพี่ฝนธนสุนทรพร้อมด้วยหนุ่มหล่อและสาวสวย
ก็ได้เดินทางมาร่วมเยี่ยมชมบรรยากาศการคัดแยกปรายศนียบัตรนะคุณผู้ชมนะ
พร้อมกับให้กำลังใจน้องวิทยาลัยอาชีวสันติราช
ในพระอุปถัมภ์ที่ได้ทำการคัดแยกปรายศนียบัตรกันอย่างตั้งอกตั้งใจค่ะ
คือต้องบอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหพอมาถึงปุ๊บเรียกเสียงกรี๊ดกราด
จากเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์และน้องวิทยาลัยอาชีวสันติราชในพระอุปถัมภ์กันสนั่นเลยอะ หล่อเนาะ
หล่อทั้งสวยโอ้โดยเฉพาะนี่คุณแม่ฮายของเราค่ะ
ที่นอกจากจะเรียกเสียงกรี๊ดแล้วทุกคนยังเรียกหาตัวเลขจากคุณผู้ชมจ๋า
ซึ่งคุณแม่ฮายไม่ทำให้ผิดหวังจัดให้เต็มสองตัวชัดจวดไปเลยไปดูกันค่ะ

แม่พูดอย่างนี้ก็ซื้อกันทั้งโรงเรียนอะดิ
แม่นิมิตมาแต่แม่ถูกบ่อยนะบอกเลย
เป็นยังไงมาให้กำลังใจทั้งทีไม่เสียเปล่าให้ศูนย์เก้า
คุณแม่ฮายแล้วก็พี่ฝนเนี่ยยังได้ขอแสดงความยินดีกับว่าที่ผู้โชคดีอีกด้วยนะคะ
ว่าเป็นการรับทรัพย์รับปีกระต่ายแบบปังไปเลยจ้า
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาเห็นเขาคัดแบบนี้แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เยอะแยะขนาดนี้เนาะพี่ฮายเนาะ
แต่นี่แบบว่าเยอะมากต้องให้กำลังใจเขาว่าอย่าตาลายนะ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ทายผลถูกแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีในอนาคตด้วยนะคะ
และขอแสดงความเสียใจกับคนที่ทายถูกแล้วไม่ได้
ทำไมล่ะคะ เพราะว่าบางคนน่ะ เขียนมาผิดกติกาของเรานะคะบางคนแบบว่าวาดรูปการ์ตูนมา
พอถ่ายมาเป็นอาร์เจนตินาแต่ว่าเขียนเป็นการ์ตูน เป็นรูปหน้าผู้หญิงผู้ชายเป็นรูปยันเป็นรูปอะไรเงี้ยไม่ได้นะ ไม่ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเข้มงวดมากนะ ก็ยังไงก็อย่าให้ผิดกติกาเนาะจะได้ได้รางวัลกันทุกคนนะคะที่ทายถูกนะจ๊ะ ค่ะ
ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าใครคือผู้โชคดีบ้างนะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกสามหนุ่มหล่อสุดฮอตบอลกำมันปาล์มสุภชัยและอองตวนที่นอกจากจะมาร่วมส่งกำลังใจให้น้องๆที่กำลังคัดแยกไปรษณียบัตรกันอย่างแข็งขันแล้วเนี่ยทั้งสามคนยังได้มาร่วมลองคัดแยกไปรษณียบัตรด้วยตัวเองอีกด้วยอะค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอก
ร้านใบคุณผู้ชมค่ะคุณมาต้องเกณฑ์น้องมาช่วยกันหน่อยนะฮะก็ดีใจกับคนโชคดีล่วงหน้าด้วยนะฮะ